คุณผู้ชมครับคดีฆ่าหันศพหญิงสาวแยกเป็นสิบสี่ชิ้นส่วน
คนร้ายก็เอาใส่ทั้งกระเป๋าทั้งถุงนะห้าชุดด้วยกัน
ก็ไปแยกเอาไว้นะครับแล้วก็ทิ้งอยู่ในซอยสามวา
ในเขตคลองสามวามีนบุรีเนี่ย
มีคนไปเจอชิ้นส่วนต่างเจอกระเป๋า
ต้องสงสัยเมื่อคืนวันเสาร์เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบอะไรพวกนี้นะครับ

ตกลงเจอตัวผู้ต้องหาแล้วนะครับ
ตอนแรกนี่ก็คาดว่าอาจจะเป็นชาวจีนเพราะว่าผิวขาว
ใช่ค่ะแล้วก็มีข้าวของเครื่องใช้ที่อยู่ในจุดที่เขาไปทิ้งชิ้นส่วนศพ
ก็มีเสื้อมีชุดชั้นในเขาก็บอกเป็นเหมือนกับผลิตในจีน
แต่ว่าตอนที่เราอ่านข่าวกันเมื่อวานเนี่ยนะคุณเดี๋ยวมาสอน
ถ้าเราย้อนมาดูเรื่องราวต่างที่เดี๋ยวเราจะเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
เนี่ย เจ้าหน้าที่เขาทำงานระหว่างทางมา
เขาอาจจะนะสับขาหลอกคนร้ายก็ได้
พอไปสอบเพื่อนร่วมงาน
ทั้งของคนตายกับคนร้ายที่เคยทำงานที่เดียวกัน
ไปสอบพยานแวดล้อมต่างนานา
จับกลุ่มตัวได้ไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดอีก
ใช่เจ้าหน้าที่ทำงานไวมากนะคะ
แล้วก็เมื่อวานเราเล่าไปว่าชิ้นส่วนศพทั้งสิบสี่ชิ้น
มันมีชิ้นหนึ่งที่หายไปหาไม่เจอท่อนแขนขวา
ตกลงก็เจอนะก็อยู่แถวตรงนั้น เดี๋ยวมาดูกันนะครับเนี่ยฮะชิ้นส่วนต่างๆที่ถูก หั่นอย่างโหดเยี่ยมนะครับวันนี้เจ้าหน้าที่นำตัวคนร้ายไปทำแผน
ประกอบคำรับสารภาพก็เป็น แฟนเก่า ของผู้ตายที่หึงหวงเขา

เนี่ยมันเป็นเรื่องของความหึงหวงอีกแล้ว
แล้วก็มาก่อเหตุโหดเยี่ยมขนาดนี้ค่ะ

จุดนี้เป็นจุดที่ไปถึง
แล้วเดี๋ยวท่านดูครับว่าชาวบ้านที่เขาไปรอดูเนี่ยเป็นยังไงกัน

โอ้โหชาวบ้าน นะฮะเยอะมากนะครับ

นี้มันโหดเยี่ยมมากพอทราบข่าวว่าตำรวจจะนำตัวคนร้ายมาทำแผน
ก็มารอกันนะครับตะโกนด่าตะโกนสาบแช่ง
ผู้ต้องหาชื่อว่านายธนกฤษประกอบนะฮะ หรือว่าวุฒินะฮะชื่อเล่นเนี่ยในวุฒิอายุสามสิบหกปี
ถูกตำรวจนำตัวมาที่กลางซอยสามวาในพื้นที่คลองสามวามีนบุรี
ชี้จุดเกิดเหตุฆ่าอำพลางศพ ผู้ตายก็คือนางสาวลักษณะกำลังเก่ง
หรือว่าเมย์อายุยี่สิบสี่ปีเป็นอดีตแฟนสาว ตอนที่ในวุฒิกำลังอธิบายขั้นตอน
โยนกระสอบต่างการโยนกระเป๋าต่างที่บรรจุชิ้นส่วนร่างกายของผู้ตาย
ให้กับตำรวจเพื่อใช้ประกอบสำนวนคดีที่รับสารภาพนะครับ
ชาวบ้านที่มาดูนี่บางส่วนนี่ทนไม่ไหวนะฮะ พยายามจะฝ่าวงล้อมเจ้าหน้าที่มารุมประชาทัณฑ์
ตำรวจก็เห็นว่าผู้ต้องหานี่ท่าทางถ้าอยู่นี่ไม่รอดแน่
ก็เลยนำออกมานะครับแล้วก็พาไปทำแผนที่จุดอื่นต่อ
เพราะว่าจุดทิ้งศพก็ถือว่าครบถ้วนจุดนี้คือจุดห้องพักนะครับ
ห้องพักของนายวุฒิ นายธนกฤษประกอบนะฮะ
ตำรวจพาตัวไปชี้จุดที่ผู้ต้องหาใช้ค้อนทุบศีรษะผู้ตายจนหมดสติ
แล้วหลังจากนั้นอีกหนึ่งชั่วโมงให้หลังเนี่ยปรากฏว่าผู้ตายรู้สึกตัวนะ
ในวุฒิบอกว่าก็เอาผ้าห่มมาคลุมศีรษะแล้วใช้ค้อนทุบอีกสามสี่ครั้ง
นนางสาวลักษณะเสียชีวิต
คือพอเขาตายแล้วนะคุณเดี๋ยวมาสอน
ที่ทุบเนี่ยก็ปล่อยศพทิ้งไว้ในห้อง
แล้วตัวเองก็นอนหลับไปคืนนึงนะคะก็นอนหลับอยู่กับศพในห้องอย่างนี้ค่ะ
ตอนเช้าก็ตื่นไปทำงานนะครับไปทำงานตามปกติ
แล้วพอกลับมาอีกวันหนึ่งทำงานเสร็จถึงมาชำแหละชิ้นส่วนตอนสามทุ่มอีกวันหนึ่ง
อุปกรณ์ที่ใช้ชำแหละก็คือมีดทำครัวปกติที่อยู่ในห้องพักนั่นแหละ
คือจากประวัติเนี่ยเคยเป็นผู้ช่วยเชฟอยู่ที่ร้านอาหารที่หาดใหญ่สงขลา

ขึ้นมากรุงเทพมาทำงานโรงฆ่าสัตว์ทำหน้าที่ชำแหละไก่ นะฮะ
ที่วัดเจ้าหน้าที่ถึงบอกว่าโอ้โหทำไมถึงชำแหละอะไรได้เนี่ย
ทำงานล่าสุดคือเป็นพนักงานตัดสติ๊กเกอร์ช่างตัดสติ๊กเกอร์
ขั้นตอนการชำแหละและอำพลางศพนะครับ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
ผู้ต้องหาไม่ได้เตรียมการมาในการอำพลางศพนะ
แต่สาเหตุที่ชำนาญในการชำแหละศพเพราะเคยทำงานโรงฆ่าสัตว์
รู้วิธีเลาะกระดูกและก็การเลาะเส้นเอ็นอะไรพวกนี้
การตัดเส้นเอ็นให้ขาดออกจากกัน
ครับ แปลว่ามีความเชี่ยวชาญในการ เขาเคยเป็นผู้ช่วย ในกุ๊กในร้านอาหารนะครับมาก่อน
รู้ว่าการจะ ตัดหรือว่าจานอะไรเนี่ยเขามีความชำนาญพอสมควร
คือเนื่องจากเรามีพยานหลักฐานนะครับนะครับ
ไม่ว่าจะอาวุธที่ใช้ทำรวมทั้งอุปกรณ์ต่างเนี่ย
รวมทั้งพยานแวดล้อมต่างๆนี้ กับ
และที่สำคัญที่สุดคือทางตัวผู้บัญชาการเอง
ดำเนินการตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็รองผู้บัญชาการผู้การนะครับตรงนี้ ก็สามารถที่จะ
สอบสวนจนสามารถ ยืนยันว่าตัวผู้ทำผิดเนี่ยเป็นผู้ต้องหา
ผู้ต้องหานายธนกฤษเนี่ยนะคะก็สารภาพว่าที่ทำไปเพราะความหึงหวง
และอารมณ์ชั่ววูบ ไม่พอใจที่ผู้ตายจะกลับไปคืนดีกับสามีเก่าที่เคยมีลูกด้วยกัน
แล้วก็กลับมาจะเก็บของที่อยู่ที่ห้องของนายธนกฤษ เนี่ยเมื่อสิบสองมิถุนายนที่ผ่านมา ครับ
จังหวะที่นางสาวลักษณะกำลังเก็บเสื้อผ้านี่แหละค่ะ
นายธนกฤษลงมือก่อเหตุนะคะ แล้วก็ตัดสินใจอำพรางศพเพื่อปกปิดความผิด
นายธนกฤษยอมรับว่าใช้เวลาชำแหละศพ ชั่วโมงเสร็จเท่านั้นเอง
ทุ่มถึงสามทุ่มกว่า เริ่มจากข้อเท้าก่อน ผมจากดูก็เคยทำกับข้าวก็ซื้อไก่ซื้ออะไรมาทำ มีข้อมี
ก็ยังไม่ได้นั่นอะไร ก็เริ่มจากข้อเท้า ผมก็ลองดูข้อเท้าผมก็บีบบีบผมบีบก่อนดูดูก่อนตอนแรกว่ามันบุ๋มตรงไหน ถ้าบุ๋มตรงนั้นแสดงว่าเป็นข้อที่ว่ามันไม่ได้มันหลุดง่าย

ได้เลย แล้วก็หลังจากนั้นอ้าวขาดง่าย ขาดง่ายผมก็นั่งมอง รีบรีบจัดการเลยจัดการ ทีละข้อทีละข้อเสร็จมาถึงนี้แล้วก็ ไล่ข้อข้อข้อ ใช้ใช้เวลาเท่าไหร่ ตั้งแต่สองทุ่มกว่าจนถึง
คือฟังจากคำรับสารภาพแล้วเนี่ยถือว่าเลือดเย็นแล้วนะ
เดี๋ยวดูพฤติกรรมต่างนานาเดี๋ยวเราไล่ให้ท่านดูเนี่ย
จะรู้ว่ายิ่งกว่านี้อีกนี่เป็นภาพวงจรปิดที่ตำรวจเขาเป็นหนึ่งในหลักฐานที่เจอ
เพราะว่าผู้ตายเนี่ยคือมาที่ห้องเขาสิบสองมิถุนายน

ที่บอกว่าตำรวจทำงานเร็วจับผู้ต้องหาได้เร็วเนี่ย
ก็คือตอนที่รู้ว่ามีชิ้นส่วนศพคนถูกฆ่าทิ้งไว้เนี่ยคืนวันศุกร์
คืนวันศุกร์ก็ ยี่สิบสอง มิถุนายน
แต่ผู้ตายเนี่ยเขาไปถูกฆ่าหันศพตั้งแต่คืนวันที่สิบสองมิถุนายน

ไอ้ระหว่างทางเนี่ยผู้ต้องหาทำอะไรอยู่เนี่ยเดี๋ยวท่านรอแป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวจะไล่เลียงให้ดูนะครับ
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหาในธนกิจสองข้อหาด้วยกัน
ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

ย้ายทำลายศพเพื่อปิดบังการตาย
หรือสาเหตุแห่งการตายนะครับ
แล้วก็พวกอาวุธที่ใช้ในการลงมือเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่อยู่ในห้องพักอยู่แล้ว
เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกว่ามันก็เลยไม่เข้าข่ายฆ่าโดยไตรรองไว้ก่อน
คือเจตนาฆ่าแต่ไม่ได้ฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน
เพราะว่าก็ใช้อุปกรณ์แถวนั้นนั่นแหละที่เจอในห้องพักนั่นแหละ
วันพรุ่งนี้เก้านาฬิกาพนักงานสอบสวนจะควบคุมตัวผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดมีนบุรีนะครับ
ก็แน่นอนว่าคัดค้านการประกันตัวแน่นอนครับ
ต้องบอกว่าตำรวจทำงานเร็วนะคะแล้วก็โอ้โหเป็นขั้นเป็นตอน
ต้องบอกเลยว่าเก่งจริงคือตอนแรกเนี่ยพอเจอชิ้นส่วนศพทั้งสิบสี่ชิ้นส่วน
แน่นอนก็ต้องดูว่าชิ้นส่วนศพที่ว่านี้ผู้เสียชีวิตเป็นใครเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติ
แล้วมันไปมีแกนกระดาษอยู่อันหนึ่งคุณผู้ชมเป็นกลมอย่างนี้ที่ตอนแรกเรารายงานข่าวบอกว่ามันเหมือนกับหมอนข้าง
ตำรวจเขาบอกว่าแกงกระดาษนี้มันมีที่มาที่ไปเขาตรวจสอบว่ามาจากบริษัทไหนจนเขารู้ว่ามาจากที่ไหนนะ
เขาก็ไปคุยกับคนที่อยู่ในบริษัทเนี้ย คนที่อยู่ในบริษัทเขาก็ให้ข้อมูลมาจนสืบรู้ว่าใครเป็นคนก่อเหตุแล้วใครเป็นผู้เสียชีวิตน่ะ
บวกกับเขาไปดูเฟซบุ๊กด้วยเพราะเขารู้ข้อมูลตำรวจไม่ได้ฟันทงไงไปดูเฟซบุ๊กก่อนความเคลื่อนไหวของแต่ละคนเป็นยังไง
เอาทุกอย่างมารวมกันโอ้โหเนี่ยนำมาซึ่งการจับกลุ่มผู้ต้องหา

ฆ่าหันศพอะไอ้แกนกระดาษนี้มันเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่เขาใช้ ห่อศพใส่ศพใส่ชิ้นส่วนอะไรพวกนี้มาเรื่อย

เจอเอาเป็นว่ามันเจอแล้วมันเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญได้นะ

คุณคิดว่าคุณหั่นศพแล้วทิ้งแล้วอะไรแล้วมันไม่มีหลักฐานเหลือ
มันมี มันมีหมดนะคะให้ตำรวจตามจับตัวเนี่ยเนี่ย ครับ

ข้างบนเจอในจุดเกิดเหตุที่ทิ้งศพเนี่ยอันนี้
แล้วตำรวจเขาเจอเขาปิดเงียบเลยนะ

ผมดูจากข่าวหรือว่าเราอ่านข่าว

คือผมยังคิดไปถึงนู่นโอ้โหแก๊งลูกหมูอะ
คนจีนแบบอุ้มฆ่าชาวต่างชาติอะไรพวกนี้หรือเปล่าเนี่ยเออ

สุดท้ายแล้วเนี่ยก็เลยรู้ว่าผู้เสียชีวิตคือนางสาวลักษณะกำลังเก่ง

ก็เลยประสานข้อมูลกับสำนักทะเบียนราชกรมการปกครอง
ก็สืบสวนสอบสวนจนติดตามตัวรู้คนร้ายว่าเป็นใครอะไรยังไง
เริ่มต้นจากพยานวัตถุในที่เกิดเหตุอย่างที่บอกคุณผู้ชมล่ะค่ะ
แกนกระดาษเนี่ยมันสำคัญมากเลย
มันเป็นแกงกระสตาร์ทของบริษัท
ที่ผู้ตายเขาทำงานอยู่
ที่คุณเมย์เขาทำงานอยู่พนักงานสอบสวนสืบสวน
เขาก็เลยจำกัดวงแคบลงได้มากขึ้นไง
แล้วก็มั่นใจได้ว่าคนก่อเหตุ
ก็อยู่บริษัทเดียวกันกับผู้ตายนี่แหละ

ไปคุยกับบุคคลใกล้ชิดของผู้เสียชีวิตเจ็ดคน
ก็เลยได้ข้อมูลว่านายธนกฤษ
เป็นพนักงานตัดสติ๊กเกอร์และรับส่งเอกสารในบริษัท
มีความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยากับผู้เสียชีวิต
ซึ่งตรงนี้ตำรวจเขาก็ไม่ได้ฟังอย่างเดียวนะ
ชุดสืบสวนเขาก็เข้าไปสอบปากคำนายธนกฤษเลย

นะนั่นเลยสังเกตเลยเจ้าหน้าที่เห็นเลย
พื้นห้องน้ำที่นอนฟูกนอน

ตอนนั้นเนี่ยธนกฤษเขาปฏิเสธนะ

แต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องจำนวนด้วยหลักฐาน
สืบสวนเขาตรวจสอบกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ
มีความเชื่อมโยงกันสี่จุดด้วยกันค่ะ
กล้องหน้าหมู่บ้านสัมมากร
กล้องที่บริษัทที่นอนดาลิ้งใกล้กับจุดพบศพนะคะ
กล้องที่ห้องพักของนายธนกฤษ

นายธนกฤษถือกระเป๋าถือเป้ถือถุงดำเนี่ย
เมื่อกี้ออกจากห้องไปตีสี่ สิบสี่มิถุนายน
เนี่ย คือมันจะมีภาพอันนี้วันที่ น้องเขาเดินทางมาที่ห้อง พัก ค่ะ
บอกว่าจะมาเก็บของเพราะว่าเลิกกันแล้วนี่
จะมาเก็บของแล้วก็หายเข้าไป

ใช่ ก็สอบปากคำธนกฤษเป็นคืนทั้งคืนนะคะ
สอบปากคำทั้งคืนเนี่ยแล้วหลักฐานต่างเหล่านี้สุดท้าย
จำนวนด้วยหลักฐาน ยอมเปิดปากสารภาพในที่สุด
โอ้โห คือแน่นอนว่าเรื่องนี้นะ
มันทำใจลำบากสำหรับคนเป็นญาติพี่น้อง

เพราะว่าลูกสาวถูกฆ่าหันศพสิบสี่ศพเนี่ย

วันนี้พ่อของนางสาวลักษณะที่เสียชีวิต
ที่ถูกฆ่าหันศพสิบสี่ศพนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็เดินทางไปที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะฮะ
คุณพ่อชื่อนายแก้วมูลกำลังเก่งนะครับ
เอาเอกสารหลักฐานต่างการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล
ที่พนักงานสอบสวนสนมินบุรี
อบให้มาเอามายืนยันกับเจ้าหน้าที่สถาบันนิติเวช
เพื่อนำศพของลูกสาวกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิด
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะน้องเมย์เป็นคนร้อยเอ็ดนะครับ
นายแก้วมูลบอกด้วยน้ำตานองหน้านะครับ
บอกว่าทำใจไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้น
อยากให้เจ้าหน้าที่ลงโทษผู้ต้องหาแบบเดียวที่ทำกับลูกสาวเขา
เพราะเป็นการกระทำที่โหดเยี่ยมผิดมนุษย์
ที่ผ่านมาลูกสาวก็ไม่ค่อยเล่าเรื่องปัญหาครอบครัว
ที่มีกับนายธนกิจให้ฟังมากนัก
แต่ทราบว่านายธนกฤษเคยทำร้ายร่างกายลูกสาว
กระทั่งติดต่อลูกสาวไม่ได้นานกว่าหนึ่งสัปดาห์

แล้วก็มาได้รับแจ้งว่าเป็นศพถูกหั่นเป็นชิ้นบรรจุใส่กระเป๋า

เดี๋ยวจะนำศพกลับไปทำพิธีที่วัดดงหัวเรือ
ตำบลนาใหญ่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
ตอนนี้ทางญาติญาติยังไม่ได้กำหนดวันสวดพระอภิษฐรรมศพ

คุณพ่อบอกว่าเอาเป็นว่าตอนนี้ขอพาลูกสาวกลับ

ยังครับ ที่แน่
ก็คือว่า

คนอะ ติดต่อยัง

รับ กำลังสัมภาษณ์อยู่ครับมีอะไรครับ เลย บอกให้แม่
ตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ลูกสาวหายไปเนี่ย
คุณพ่อเขาพยายามโทรหาผู้ต้องหา

และนี่เป็นภาพตอนช่วงเช้าครับก่อนที่จะไปรับศพที่นิติเวศนะฮะ
คุณพ่อก็ไปเอาหลักฐานที่สอนอมินบุรีเพื่อไปยืนยันตัวตนนะครับ

มาด้วยการทราบข่าวว่าลูกสาวถูกฆ่าหันศพสิบสี่ชิ้นส่วน

เนี่ยค่ะคือร่างกายนี้อิดโรยเศร้าโศกเสียใจอย่างหนักนะครับ
ทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ช่วงนี้หมดแรงเข่าอ่อนเดินไม่ไหวเลยนะฮะ

เคยมีครอบครัวแล้วก็มีลูกมาแล้วหนึ่งคน
แล้วก็เลิกกับสามีเก่าไป

หลานสาวก็เคยพานายธนกิจ

ไปเจอกับพ่อกับแม่ของฝ่ายหญิงนั่นแหละ
ครอบครัวก็รับรู้กันดีว่าทั้งคู่ก็คบหาดูใจกันนะครับ
ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันประมาณสองปี
ก็ไม่รู้ว่าฝ่ายชายมีอุปนิสัยอย่างไรนะฮะ
นี่คือหน้าของผู้ต้องหานายธนกิจนะครับ
จนกระทั่งตำรวจโทรศัพท์มาบอกญาติญาติที่นครสวรรค์
ก็ถึงทราบว่าเสียชีวิตแล้วก็ยิ่งรับไม่ได้ว่าหลานสาวถูกฆ่าหันศพด้วย

ทางญาตินะอย่างคุณลุงของน้องเมย์ที่เสียชีวิตเนี่ย
บอกอยากฝากถึงนายกเลยนะฝากถึงนายกหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้อง
ขอให้ดำเนินคดีกับผู้ต้องหาคนนี้
จนถึงการได้รับโทษประหารชีวิต

ก็ไม่รู้ว่าจะมีคนที่คิดแบบนี้หรือก่อเหตุแบบนี้

ไม่มีครับไม่มีไม่มีครับ

ไม่ได้ติดต่อไอ้กับน้องเบสตามน้องน้องชายน้องชายคุยกับน้องชาย
แต่ว่าน้องชายนี่คุยตลอดเลยหลายวันแล้ว

ก็นึกว่าเอ๊ะ มันไม่มีอะไรเอกใจสักอย่างเลย
มันก็ธรรมดาที่เฉย
มันก็ไม่ตกใจไม่อะไรมันคงว่าไม่มีปัญหาอะไร

ถ้าเป็นคนขี้รักเป็นคนขโมยอะไร ต่ออะไรนี่

แล้วอันนี้มันเป็นคนดีก็เลยว่าเออไม่คงจะไม่มีปัญหา

ถ้าฆ่าเฉยเนี่ยผมไม่โกรธเท่าไหร่นะ
อันนี้มันตัดแข้งมาตัดขาตัดแอวตัด

ใครได้ยินคำที่ว่าตัดเนี่ย
ประเทศไทยนี่ต้องเจ็บใจ
ถ้ายังไงนะถ้าไม่ประหารชีวิตนะ
ผมจะขอพี่น้องเดินเข้ากระบวนเข้าไปขอนายก
ให้ทำเป็นตัวอย่างอีกสักคนนะ
เนี่ยค่ะก็เห็นคุณผู้ชมส่งข้อความมาทางไลน์นะคะ
ก็พูดถึงโทษประหารชีวิตนี่แหละว่า
ก็เนี่ยมันยังมีคนร้ายที่ก่อเหตุแบบโหดเยี่ยมแบบนี้
แล้วจะไปไม่ลงโทษประหารชีวิตคนร้ายได้ยังไง

มีการตั้งคำถามหรือว่าพูดถึงกันเลยนะว่าอ้าว
คนที่เคยคัดค้านโทษประหารชีวิตเนี่ย
ท่านจะว่ายังไง พอมันมีคดีแบบนี้เกิดขึ้นอีกเนี่ย

เนี่ยทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับครอบครัวผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมนะคะ
ได้คุยกับคุณแม่คุยกับน้องสาวคุยกับคุณลุงคุยกับคุณยาย
คุณยายก็พูดเหมือนกันว่าโอ้โหคนที่ลงมือก่อเหตุ
ฆ่าหันศพหลานสาวคุณยายแบบนี้
ประหารชีวิตเถอะคุณยายไม่พูดอะไรมากเลย
คุณยายพูดแค่ว่าอยากจะให้ลงโทษให้มันสะสมก็คือประหารชีวิตซะ
ส่วนคุณแม่ค่ะคุณแม่พัชรากำลังเก่งนะคะ

ก็กำลังเตรียมการจัดงานศพลูกสาวอยู่
ก็บอกว่าก่อนหน้านี้ลูกสาวก็เคยแต่งงานมีสามีเก่า
เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันมีลูกชายหนึ่งคน
อายุห้าขวบกว่าก็เลิกกันไป ครับ
คุณแม่ของผู้เสียชีวิตก็เอาหลานชายมาเลี้ยง
ตัวผู้เสียชีวิตที่เป็นลูกสาวก็ไปกรุงเทพ
ทำงานส่งเงินมาเลี้ยงดูลูกทุกเดือนนะคะ
สุดท้ายก็ไปเจอนายธนกฤษผู้ต้องหานี่แหละ
นายธนกฤษเพิ่งย้ายเข้ามาทะเบียนบ้าน

ช่วงสงกรานเนี่ยก็พามาเยี่ยมบ้านด้วยนะ

ใช่แล้วก็พามาเยี่ยมครอบครัวที่ร้อยเอ็ดก็มา
แต่จังหวะนั้นคุณผู้ชมคุณแม่ของนางสาวลักษณะผู้เสียชีวิตเขาเล่าให้ฟังนะคะว่า
ช่วงสงกรานนี่แหละเขาพาธนกฤษผู้ต้องหาไปเยี่ยมบ้าน
แต่สามีเก่าของนางสาวลักษณะเขามาพอดี
เขามาหาลูกแล้วก็มาเจอกันพอดี
นายธนกฤษก็เลยไม่พอใจเหมือนกับโกรธว่า
อ้าวเลิกกันไปแล้ว จึงจะไปมาหาสู่กันทำไม

พอหลังจากวันนั้นนะก็ทะเลาะกันตลอดเลย

เหมือนกับนายธนกฤษก็ยังหวาดระแวงอยู่
กลัวว่าผู้เสียชีวิตจะเหมือนกับกลับไปหาสามีเก่า
ก็ทะเลาะกันทะเลาะกันบ่อย

นางสาวลักษณะบอกว่าลาออกจากงานดีกว่า

ธนกฤษโทรง้อง้อหลายครั้ง
แต่นางสาวลักษณะเขาบอกว่าไม่เอาแล้ว

เก็บข้าวของที่อยู่ในห้องของนายธนกฤษนั่นแหละ
แล้วรถรามอเตอร์ไซค์เนี่ย

นางสาวลักษณะเขาไปกรุงเทพ

แต่พอออกไปปุ๊บหายไปเลยไง
มารู้ข่าวอีกทีถูกฆ่าหันศพเนี่ยค่ะ
ครับ บางทีก็ เครื่องติดแต่ไม่รับ บางทีก็ ไม่เปิดโทรศัพท์ อืม กระทั่งกระทั่งรู้ว่า รู้รู้รู้จากทาง โทรทัศน์

เขาติดต่อคบกันมากี่ปี เขาก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่กรุงเทพสองปีกว่า เขาเป็นคนยังไงครับเวลาเข้ามาอยู่บ้านเขา
ที่แม่สังเกต เป็นคนไม่กินเหล้าไม่กินยาไม่สูบบุหรี่ กาแฟ ครับ
หวง หึงหวง

หวง หึงหวงแบบ หึงหวงระหว่างแฟนเก่ากับระหว่าง
แฟนเก่าแฟนใหม่ ครับ
มันเขาเป็นยังไงครับแฟนคนเก่าที่มีลูกด้วยกันเนี่ยเขาเคยมาพบกันไหมครับ
เขาก็มาเขาก็มาในลักษณะที่ว่ามาหาลูก

ค่ะ ตัวนี้เขาคนคนนี้เขาก็อยู่ด้วยกัน

เขาก็มาเที่ยวบ้านอะไรอย่างเงี้ยมาเที่ยวบ้านแม่ ครับ

ก็คือทำให้ลูกเขยคนใหม่นี่ไม่พอใจว่าเขามาทำไมอะไรประมาณนี้ อ๋อครับแล้ว
หลังจากที่ กลับไปลูกสาวเล่าอะไรให้ฟังไหมว่าทะเลาะกันบ่อยขึ้นอะไรอย่างไหมครับ
เขาบอกว่าทำงานอยู่ด้วยกันนี่ทะเลาะกันบ่อย ทะเลาะกันบ่อยขึ้นก็อยากจะเปลี่ยนที่ทำงานเขาเขาพูดให้ฟัง
ลูกสาวแม่บอกทะเลาะเรื่องนี้เหรอ?

ก็เขาระแวงด้วยใช่ไหมว่ายังคบกันอยู่หรือยังไง
ว่าทำไมต้องโทรมาอะไรประมาณนี้ค่ะ เลิกกันไปแล้ว
ถ้าว่าแฟนเก่าก็ยังโทรไปหาอยู่ว่างั้นเถอะ
โทรไปหาอยู่ ก็รู้สึกเสียใจมากที่เขาทำอย่างนี้
เพราะว่าตามที่ดูดูเขาก็เป็นคนพูดจารู้เรื่อง ครับ

เขาทำอย่างนี้เหมือนกับไม่ไม่รักษาน้ำใจของ
ไม่รู้
ลูกสาวบอกคุณแม่ว่าจะไม่อยู่แล้ว

จะไปโอนจักรยานยนต์ให้ที่กรุงเทพก็จบกันสักทีเนี่ย

ก็ที่เดินเข้าห้องผู้ต้องหาไปแล้วก็หายไปเลยนะครับ
น้องสาวของผู้ตายบอกว่าหลังจากพี่สาวลาออกจากงาน
ก็กลับมาอยู่บ้านก็เล่าเรื่องต่างให้ฟังนะฮะ
รวมทั้งเรื่องที่ว่านายธนกิจไปมีแฟนใหม่ด้วยนะ
คือธนกิจเนี่ยหาว่าหึงว่าเขาจะไปคบสามีเก่า

ผู้ตายเคยบอกว่านายธนกิจนั่นแหละไปมีแฟนใหม่นะครับ
ช่วงที่ติดต่อไม่ได้ก็โทรไปหา

ซึ่งก็ไม่คิดมาก่อนว่าผู้ต้องหาเนี่ยจะฆ่าหันศพพี่สาว
ษาทุกอย่างค่ะ แล้วก็ เล่าให้ฟังว่า แฟนใหม่เนี่ย คือโทรมา โทรมาตลอดเรื่องหึงหวงหึงหวงนี่แหละ แล้วก็อยากให้กลับไปกลับไปอยู่เหมือนเดิมไปพบกันเหมือนเดิม แต่ ครับ ครับ ครับ
คือ เมย์เนี่ยไม่กลับไปแล้ว ซึ่ง เขาก็มีแฟนใหม่แล้ว ครับ ครับ คือผู้ชายมีแฟนใหม่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะผู้ชายมีแฟนใหม่แล้ว
แล้วเมย์ก็ต้องลงไปโอนรถ
เพื่อที่จะโอนให้ผู้ชายค่ะ

ก็ลงไปก็ทะเลาะกัน

ก็ยังไงต่อหลังจากที่เราทราบว่าทะเลาะกันแล้ว

หายไปเลยค่ะ ล่าสุด คุยกันวันที่สิบเจ็ดมิถุนา

ก็การแกะรอยต่างเนี่ยมันก็เริ่มมาจากหลักฐานในที่เกิดเหตุที่พบศพ
ไปสอบพยานเจ็ดคนด้วยกันได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่สำคัญที่เจ้าหน้าที่สามารถจับตัวผู้ต้องหา
หลังจากว่าทราบว่าเป็นแฟนเก่าของผู้ตายนะครับ
เพราะว่าตอนที่ฆ่าเขาแล้วเนี่ยนะ
ยังทำลักษณะเหมือนกับเนียน
เพื่อจะให้ดูเหมือนว่าเออเราเนี่ยไม่ได้เจอเจอเลยนะ

ทั้งที่ตัวเองก่อเหตุ
แล้วก็พยายามที่จะโพสต์เฟซบุ๊กในเรื่องราวของตัวเองกับแฟนใหม่

เดี๋ยวท่านลองดูนะครับพฤติการของนายธนกฤษหรือว่านายวุฒิผู้ต้องหานะครับ
หลังจากที่โกรธแค้นหญิงสาวผู้เสียชีวิตที่บอกเลิก

แต่ว่าตัวเองเนี่ยกลัวว่าหญิงสาวจะกลับไปคบหากับอดีตสามี

ลงมือฆ่านางสาวลักษณะวันที่สิบสองมิถุนายน
หลังจากที่นางสาวลักษณะเดินทางมาที่ห้องของผู้ตายของผู้ต้องหานะครับ
ตามเวลาในกล้องวงจรปิดก็คือ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบสี่นาที

แล้วก็บอกกับผู้ต้องหาว่าจะไม่กลับมาอยู่ด้วยแล้วนะ

วันที่สิบสองมิถุนายนช่วงบ่ายวันนั้นนะครับ

มีการเช็คอินอยู่ที่ศูนย์รับเช็คแห่งหนึ่งย่านพระราม
เพราะว่าเขาเป็นช่างติดสติ๊กเกอร์
ช่างตัดสติ๊กเกอร์แล้วก็เป็นพนักงานรับส่งเอกสารอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
นี่เป็นสองโพสต์สุดท้ายของวันนั้น
สิบสามมิถุนายนตำรวจชุดสืบสวนระบุว่า
ผู้ต้องหาได้เอาร่างของหญิงสาวที่เสียชีวิตเนี่ย
เก็บไว้ในห้องพักเป็นเวลา๑วันกับ๑คืน
ในขณะที่วันเดียวกันเวลาสิบเอ็ดโมงครึ่ง
ผู้ต้องหาได้อัพรูปโปรไฟล์ของตัวเอง
เป็นรูปภาพถ่ายกับโทรศัพท์มือถือผ่านกระจก
เสื้อสีแดงแต่ถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะ
ที่เราวงแดงไว้ข้างหลังเขาเนี่ย
เป็นผ้าผืนสีแดงมีลายวงกลมสีฟ้าสลับสีชมพูอ่อน
แล้วมันเป็นภาพเดียวกับผ้าที่ใช้ห่อศพที่เจอในที่เกิดเหตุ
นั่นไงก็โพสต์ภาพเป็นหลักฐานให้ตำรวจเขาจับได้
นี่คือวันที่สิบสามมิถุนายนตอนสิบเอ็ดโมงครึ่ง
ซึ่งตอนนั้นผู้ตายเขาตายแล้วแต่คงจะยังไม่ได้หั่นศพยังไม่ได้ห่อศพ
ใช่ยังไม่ได้เอาศพไปทิ้งแต่ผ้านี่ไงมันลายเหมือนกันเลยเนี่ย
โพสต์โปรไฟล์ก่อนให้ดูเหมือนว่าฉันยังใช้ชีวิตปกติ
นั่นไง สิบสองนาฬิกายี่สิบเก้านาทีค่ะโพสต์อีกนะคะ
กินก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างเซเว่นแล้วก็อ้างว่าเซเว่นเนี้ย เขาเหมือนกับมีแฟนใหม่เป็นพนักงาน
อะไรอย่างนี้โพสต์ภาพกินก๋วยเตี๋ยวเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
ครับ สิบสามนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีโพสต์ข้อความถึงปมปัญหาความสัมพันธ์กับผู้เสียชีวิตน่ะนะคะ
แล้วก็ลงท้ายเหมือนกับเชิงโกรธแค้น
บอกว่าแฟนสาวกลับไปคบกับชายอื่น
ซึ่งเป็นแฟนเก่าที่เลิกราไปแล้ว
แล้วก็บอกว่าสิบสองมิถุนายนเขามาเก็บข้าวของไปแล้วนะ
จะไม่กลับมาแล้วนะเขาจะไปอยู่ที่อื่น

นาฬิกายี่สิบแปดนาทีโพสต์อีกค่ะ
ทีนี้เป็นรูปของผู้หญิงคนหนึ่งเขาอ้างว่าเป็นแฟนใหม่เขา

เขาไปอยู่ที่หอพักแถวรามคำแหงนะ

พยายามจะอ้างแหล่งที่อยู่ของตัวเองไง
อยู่ที่ไหนอะไรยังไงไม่ได้เกี่ยวกับคดีนี้นะ

ทั้งคุณพ่อคุณแม่ญาติญาติผู้ตายเขาบอกว่าโทรมาหาตลอดไง

เขาก็ออกมาพูดถึงแล้วว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงนะครับ
มิถุนายนตอนตีสี่ภาพจากกล้องวงจรปิด
สามารถจับภาพผู้ต้องหาสะพายกระเป๋าเป้
ลากถุงกระสอบบางสิ่งบางอย่างออกจากห้องพัก

นี่ครับบอกว่าได้โกโก้ปั่นของฝากจากสาวเซเว่น
พร้อมกับแชทข้อความทางไลน์ระบุว่า

ลักษณะเหมือนต้องการให้เห็นว่าอยู่ด้วยกันดูแลกันตลอดอะไรแบบนี้นะครับ
จากนั้นก็อัปเดตสถานการณ์เช็คอินอย่างต่อเนื่อง
ว่าอยู่ที่ทำงานเดินทางไปรับสาวเซเว่น
ช่วงสามทุ่มกว่าของคืนวันที่สิบสี่มิถุนายน
พอสิบห้ามิถุนายนตอนเที่ยงกว่า

อยู่ใกล้กับที่ทำงานของสาวเซเว่น
ต่อเนื่องไปนะครับตั้งแต่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า มิถุนายน
ผู้ต้องหาพยายามอัปเดตความเคลื่อนไหวในสังคมออนไลน์ตลอดเวลา
ไปอยู่ที่ทำงานไปดูหนังเดินทางไปหาสาวเซเว่นอะไรพวกนี้นะครับ
จนยี่สิบมิถุนายนเก้าโมงกว่า
ไปเที่ยวทะเลกับสาวเซเว่นที่สัตหีบชนบุรี

เพราะฉันอยู่กับคนตลอดเวลาอยู่กับคนนี้ตลอดเวลา
มิถุนายนเมื่อวานนี้ฮะ
ช่วงเช้าก็ยังโพสต์ข้อความเลยนะ
บอกว่าอยู่กับสาวเซเว่นเนี่ยอย่างที่ท่านเห็นในภาพ
เมื่อวานช่วงสิบโมงห้าสิบสองนาทีค่ะโพสต์อีกคราวนี้

เพราะเมื่อวานเขาเจอเขารู้แล้วไงใช่ไหมเจอศพคืนวันศุกร์ใช่ไหม
รายงานข่าวไปแล้วเมื่อวานไงเมื่อวานโพสต์ข่าวเลยจ้า
แล้วก็มีข้อความบอกว่าใจคนสมัยนี้ทำด้วยอะไรวะ
เดี๋ยวยิงกันเดี๋ยวฆ่ากันหั่นคนยังกะหั่นหมูหั่นวัว
เนี่ยแต่ตัวเองเป็นคนทำอะตัวเองเป็นคนลงมือก่อเหตุแล้วสารภาพกับตำรวจเนี่ย

โอ้โห เพราะตอนนั้นเขาเผยแพร่ข่าวแล้วว่าเจอศพหญิงสาวถูกฆ่าหันสิบสี่ศพที่แถวซอยคลองสามวา
ตัวเองโพสต์ ข่าวเลย ตัวเอง โพสต์ข่าวตัวเองเนี่ย
คนก็เลยเนี่ยแชร์โพสต์นี้กันเยอะเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ สี่หมื่นห้าหมื่น ยอดแชร์แล้วเนี่ย
แล้วก็มีการโพสต์ข้อความว่าที่อาจจะเป็นชนวนปมปัญหาระหว่างผู้เสียชีวิตนะคะ
เขาบอกว่าถ้าคุณเจอแฟนของคุณยังคบกับแฟนเก่าอยู่
โดยที่บอกคุณว่าไม่ได้มีอะไรกันแล้วคุณจะรู้สึกอย่างไรเนี่ยโพสต์เนี้ย อืม

เรายังไปเจอคลิประหว่างนายธนกฤษผู้ต้องหากับหญิงสาวผู้เสียชีวิตหรือว่าน้องเมย์
ที่นั่งทานบุฟเฟ่อาหารทะเลด้วยกันนะครับ
นี่ฮะซึ่งหลายคนก็
บอกว่าไม่รู้ว่าจะเป็นมื้อสุดท้ายที่ว่าเขาได้ทานข้าวอะไรด้วยกันหรือเปล่านะ
เนี่ยแม่